เรื่องเลยเนาะเจอดราม่านิดนึงหลังจากที่ไปช่วยเหลือ ที่ช่วยเหลือคนอะ

ลองคิดดูว่าถ้าคนที่โดนรถชนอยู่ข้างหน้า

เป็นพ่อเป็นแม่คุณนะเป็นป้า

ใครอยากจะดราม่ายังไงก็ดราม่าไป

จันนอนหลับมีความสุขในทุกคืนก็โอเค

ไปช่วยแล้วแต่ก็โดนดราม่าอีก

เพราะว่าไม่งั้นจันก็กลัวว่าเขาจะเป็นลมแดด

มากเลือดก็กบปากหายใจก็ไม่เข้าเราก็พยายามจะว่าไม่ขยับเขยื้อนคนเจ็บเพราะเรารู้มาว่าถ้าเกิดขยับเขยื้อนเขาเนี่ยเขาอาจจะพิการได้ถ้าสมมติว่าเขามีอะไรทับเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แล้วแต่คนพูดไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยทำใจว่าเออเอา
พระพุทธเจ้ายังโดนนินทาเลยนะภาษาอะไรกับเรา

แต่เราไม่ได้รู้สึกแบบที่แรกแบบมันแค่แบบนิดสะเทือนใจนิดหนึ่งไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย จึ๊ดจึ๊ดเหมือนกันว่าแบบ
คือถ้าคนขับรถเหตุการณ์ผ่านตั้งแต่แรกเลย

ด้วยซ้ำสามคันแรกคือเขาก็อาจจะมีทุราย
เขาก็หักรถหลบเพราะว่ามันเบรกกระทันหันมาก
อย่างที่จันบอกแล้วก็คือตกใจคือหัวทิ่มเลยอะ

มันก็อดไม่ได้ที่จะต้องลงไปช่วยอะไรอย่างนี้

ก็คือมีคนขับรถผ่านแล้วเขาก็ยื่นร่มให้อะไรอย่างนี้
ก็อย่างที่บอกค่ะเราก็ทำให้ทุกคนรักเราไม่ได้ใช่ไหม

ทุกวันนี้เราก็รู้สึกว่าสุขใจที่ได้ช่วยเขา

ไม่ได้แบบกังวลใจอะไรอย่างนี้ก็พอ
คิดว่าถ้าคนเขาไม่ชอบเรายังไงเขาก็ไม่ชอบ
ขนาดน้องหมาจะลงไปช่วยที่เขาหลังหักจนตัวเองโดนกัดมาเลย
จันก็เลยรู้สึกว่าเอออันนั้นพอช่วยน้องหมายังไม่ดราม่าเลย
แต่ทำไมพอเราช่วยคนถึงกลับกลายเป็นแบบดราม่าอย่างนี้

ก็อยากให้ทุกคนคิดว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตรงหน้า
ก็อยากให้ทุกคนมีน้ำใจช่วยเหลือกัน
อย่ายกขึ้นแต่มือถือเพื่อถ่ายคลิป
แล้วก็ทำปล่อยผ่านไปเหมือนประเทศอื่นแล้วก็คนไทยเหมือนกัน
ลองคิดดูว่าถ้าคนคนนั้นที่นอนอยู่
เป็นพ่อแม่พี่น้องคุณล่ะเป็นญาติพี่น้องคุณล่ะ
หรือถ้าเป็นตัวคุณโดนเอง
ในเมื่อชีวิตคุณไม่เคยยื่นมือช่วยเหลือใครเลย
คุณก็อย่าหวังว่าใครจะมาช่วยเหลือคุณ
ก็ไม่สนใจแล้ว อ๋อตามติดอาการอาการของคนเจ็บใช่ไหมคะที่หมีที่ลงไปก็เอาเขาก็โทรมาขอบ ไม่
โทรมาบอกว่าพอดีเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรรถยนต์ถ้ารถเราพังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากตอบแทนเราไปซ่อมได้อะไร
จันก็อยากเคลียร์เพราะจันรู้สึกว่าเหตุผลที่เราถ่ายคลิปเอาไว้ตั้งแต่แรกก็คือ
เราไม่รู้ว่าตอนที่ชนเนี่ย

เขาเรียกว่าซากเนี่ยเกลื่อนพื้น

แล้วก็ที่สำคัญก็คือรถหกล้อ
เราไม่รู้ว่าเขาจะหนีหรือเปล่าเราก็คือถ่ายไว้
จันเองก็ต้องถ่ายว่าเราก็เองก็บริสุทธิ์ใจด้วยเพราะว่า

ค่ะก็แต่เราก็ต้องยอมรับนะ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจก็เลย คนจะมองว่าจันทำคุณกับใครไม่ค่อยขึ้นนะช่วยชาวนาก็โดนหลอกมาช่วยอย่างนี้ก็โดนจับผิดตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง จันก็รู้สึกว่าเออ
ก็พยายามไม่คิดอะไรอะค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกว่าเราทำแล้วเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยจันมั่นใจว่าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่ง
เกิดเราทุกข์ยากลำบากอะไรอย่างนี้ก็จะมีคนยื่นมือช่วยเหลือเราอะไรอย่างนี้
คนที่เขาว่าเราเขาอาจจะไม่เคยช่วยเหลือใครเลยเขาก็เลยไม่รู้จักการที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นมันอิ่มใจยังไงอะไรอย่างนี้
ตอบกับผู้นักเลงคีย์บอร์ดที่มาต่อว่าเราไหมครับเพราะว่าเวลาเราทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
โดนมองในแง่ลบตลอดว่าทำบุญสร้างภาพอะไรอย่างเงี้ยตลอด
จริงจันก็อยากให้คนสร้างภาพเยอะเหมือนกันถ้าสมมุติว่าสร้างภาพเยอะอย่างนี้
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือกันแล้วคนในสังคมรักกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พยายามไม่ใส่ใจค่ะก็ว่าว่าได้ก็ว่าไปค่ะ แต่กำลังพอมันเหมือนเวลาเราทำบุญไปแล้ว
แต่กำลังใจก็ล้นหลามในสิ่งที่เราทำ คนที่ให้กำลังใจก็เยอะมากบอกว่าเออ
ไปสนใจอะไรอย่างนี้ก็ต้องแบบขอบคุณทุกคนด้วยเป็น อีกกำลังใจหนึ่ง
เพราะเราทำความดีเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะต้องได้อะไรตอบแทนมา
พอดีมันเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าจันคิดว่าถ้าใครเจอแล้วมันก็ไม่ได้เดือดร้อนเรา
คือเราดูแล้วว่ามันก็ไม่ใช่ตอนกลางคืนที่จะมีใครมาเซตอัพฉาก
มันเห็นต่อหน้าเลยว่าแบบรถลอยแล้วก็เบรกกระทันหันอย่างนี้
แล้วเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเราช่วยได้แล้วเขาก็ไม่ได้ถึงกับเสียชีวิตอะไรอย่างนี้
เราพอจะประถมพยาบาลได้ก็ช่วยแต่คิดว่าคนไทยต้องควรช่วยกันนะคะ

แต่ความจริงแล้วฉันก็แอบเคืองเหมือนกันค่ะ เออก็ควรปะล่ะ พี่จันขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง กล้องนี้ด้วยนะคะพี่จันค่ะ พี่จันตอบกล้องนี้นะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองสาม อะจันอย่า พี่จันก็อยู่นี่ไปเลยละกัน
ดูไทยรัฐทีวีเปิด
ช่อง สามสิบสอง